ระยะนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในหลายพื้นที่นะคะ
แต่ฝนในช่วงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นระลอกสุดท้ายแล้ว
หลังจากฝนกลุ่มนี้ไปอากาศก็จะเย็นลง

เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยในจับตาเตือนภัยค่ะ

วันนี้หลายคนเผชิญกับเรื่องของฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ
ก็มีคำตอบเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
เราเลยจับตาเตือนภัยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่า
ระยะวันสองวันถึงปลายสัปดาห์นี้
อาจจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแทบจะทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับ

ก็เพราะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ที่เขาแผลลงมาปกคลุมในบ้านเราในระยะนี้

เมื่อแรกที่แผ่ลงมาปกคลุมก็ปะทะกับอากาศที่ร้อนชื้นในบ้านเรา
ทำให้เกิดเป็นฝนตกในระยะนี้
แล้วก็เป็นลักษณะของฝนตกหนักกับฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ
ถามว่าตกที่ไหนบ้างทุกพื้นที่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ภาคกลางไล่เลี่ยงลงมา
เมื่อวันนี้แล้วก็ตั้งแต่เช้าคุณผู้ชมอาจจะได้สัมผัส

เขาก็จะตกอยู่ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคอีสานตอนล่างแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นภาคกลางรวมถึงทางภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้นะครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้เอง
ภาคกลางตอนล่างนะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบน
กรุงเทพมหานครปริมณฑลเฝ้าระวังหน่อยครับ
เรื่องของฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิในบ้านเรานะครับ
ก็จะลดลงไป สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ทำให้หลายพื้นที่จะสามารถสัมผัสอากาศที่เย็นขึ้นได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับตรวจสอบเป็นรายภาคกันเลยนะครับ

ว่าฝนจะตกหรือว่าอุณหภูมิจะอยู่แค่ไหนแล้วนะครับ
ดังนั้นเราดูในส่วนของภาคเหนือกันก่อนนะครับ
กับมีหมอกในตอนเช้านะครับก็
เย็นถึงหนาวมาหลายวันแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ
ส่วนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายสัปดาห์

ส่วนมากทางตอนล่างของภาคเหนือครับ

ในช่วงวันนี้วันพรุ่งนี้
จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกหนาในบางพื้นที่
แต่ก็จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ

หลังจากนั้นในช่วงพรุ่งนี้เป็นต้นไป

ประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสครับ

แล้วก็อาจจะมีหมอกหนาได้ในบางพื้นที่นะครับ
โดยมีฝนฟ้าขนองอยู่ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่

ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

กับยังคงมีฝนตกเล็กน้อยครับ
ภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา

ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

โดยเฉพาะในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
หลังจากนั้นเองจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
อุณหภูมิจะลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
แต่ก็ยังคงมีฝนตกได้บ้างบางแห่งนะครับ

ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ

คือร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
กับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในฝั่งอ่าวไทย
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
คนในเมืองถามว่าจะมีฝนตกอยู่ไหมนะครับ
ก็จะบอกว่าฝนตกติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์

ละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
แต่หลังจากนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าทุกภาคเลยนะครับ

แล้วก็กรุงเทพมหานครกับภาคกลางตอนล่าง
อุณหภูมิจะลดลงไปอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ต่ำสุดอยู่ประมาณนี้นะฮะ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส

เพราะยังมีฝนตกอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกันตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยกับผมสืบสกุลพันธ์ดี
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ